สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ฤดูฝนในไม่กี่อึดใจ
ไม่กี่วันข้างหน้าค่ะทำให้ในระยะนี้นะคะ
ภาคเหนือของประเทศไทยมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว
อุณหภูมิเนี่ยแตะสี่สิบองศาค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมค่ะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะในระยะนี้ค่ะ
จะมีฝนตกร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ค่ะ

จุดใดไม่มีฝนเนี่ยสภาพอากาศจะร้อนจัดค่ะ
อุณหภูมิพุ่งสูง สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาค่ะ
แต่สัปดาห์หน้าฝนจะกลับมาตกหนักมากขึ้นค่ะ

เตรียมรับมือกันไว้ล่วงหน้าได้เลยค่ะ

มีฝนฟ้าขนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ค่ะ
กลางวันอากาศร้อนจนแสบผิวค่ะคุณผู้ชม
อุณหภูมิพุ่งเกือบ สี่สิบ องศานะคะ
ทะเลเรียบคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนน้อยกว่าฝั่งอันดามันค่ะ
ฝั่งอันดามันเนี่ยจะมีฝนถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
จุดใดที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ
อุณหภูมิสบายไม่ร้อนมากนะคะ สามสิบหก องศาค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
มีฝนน้อยค่ะประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่เองค่ะคุณผู้ชม
จุดใดไม่มีฝนเนี่ยอากาศจะร้อนอบอ้าว
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบแปด องศาค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศเบลเยี่ยมค่ะ
มีลักษณะเหมือนระคังย้อยลงมา
มีสีเป็นสีม่วงเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยว
แม้ว่าจะเป็นดอกเล็กนะคะแต่เมื่อรวมกัน
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นหลายคนบอกว่ามีลักษณะค่ะ
เหมือนพรมสีม่วงที่ปูอยู่ในผืนป่าประเทศเบลเยี่ยมค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ